เตือนนะเรื่องฟ้าฝนฮะฝนตกทั่วทุกภาคของประเทศไทย
แต่ว่ามีผลต่อบ้านเรา ใช่แล้วเรื่องของการขับรถนะ
โดยเฉพาะการขับรถฝ่าสายฝนหรือต่อให้ไม่ฝ่าสายฝน
ถ้าถนนลื่นก็ต้องระวังครับเหตุการณ์นี้เป็นรถกระบะค่ะ
เขาบอกว่าชนเข้ากับเสาไฟฟ้าแล้วรถมันตกลงไปในคูน้ำข้างทาง
เขามากันสามคนสองคนขึ้นมาเสร็จหาเพื่อนไม่เจออีกคนนึงไปไหน

ใช่แล้วเป็นคนขับปรากฏเจอแต่เป็นร่างไร้ลมหายใจแล้วค่ะ
ไหน โอ้ไหนนู้นไหนนู้น เอาเลย ไม่รู้ว่าหนูเพิ่งเห็นเมื่อกี้อะ มันจะเมากันด้วยพี่ ได้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

การนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นพลเมืองดีนะคุณนะ

วิ่งมาช่วยแบบนี้ตอนแรกหาร่างของอีกคนไม่เจอ
กระทั่งพนักงานปั๊มเอาไฟของโทรศัพท์มือถือส่องไปส่องมา
และเห็นว่าร่างนี้หน้าจมน้ำอยู่
ส่วนคนถอดเสื้อเป็นคนที่นั่งมากับรถ
สภาพเหมือนคนเมาแล้วก็ถามไอซ์อยู่ไหนไอซ์
อะไรอย่างนี้นะนั่นคือคนที่หน้าจมน้ำไปชื่อไอซ์
หลังจากนั้นกู้ภัยก็รีบมาเอาหน้าขึ้นนะคุณ
แหงนหน้าขึ้นนะแต่ปรากฏว่าพอพลิกตัวกลับมา

แล้วพลเมืองดีผู้หญิงเนี่ยนะคะเธอก็วิ่งมาช่วยเหลือ

เนี่ยค่ะเพื่อนเนี่ยเข่าซุดไปเลยตะโกนพยายามเรียกเพื่อนของตัวเอง

เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนตีสามที่ผ่านมานี่เองนะคุณผู้ชม
ริมถนนสายเอเชียตรงนี้อยู่ที่ตำบลบ้านเกาะค่ะ

รถกระบะสภาพพุ่งเข้าไปแบบนี้เลย
เป็นกระบะสีชมพูลักษณะเหมือนแต่งซิ่งอะนะคะ
ชนเสาไฟฟ้าข้างทางแล้วก็ถลายลงไปในคูน้ำ
สภาพรถไม่ต้องพูดถึงก็พังยับเยินเลย
คนในรถเนี่ยกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทาง
แล้วก็สามารถช่วยคนที่เจ็บที่มากับรถคันนี้ได้สองคน

ก็มากับรถกระบะตะโกนร้องหาไอ้ไอ้

แล้วก็บอกว่ามากันสามคนนะแต่ยังหาคนนึงไม่เจอ
กู้ภัยกับสาวพนักงานปั๊มพลเมืองดีพยายามช่วยกันหา
จนกระทั่งพบร่างของไอซ์ที่เพื่อนบอกนี่แหละค่ะ
ทราบชื่อว่านายราชันทองอารามอายุประมาณยี่สิบหกปีค่ะ
เป็นคนขับด้วยนอนคว่ำหน้าอยู่ในพงหญ้า
แต่ศีรษะเขาว่าจมน้ำเสียชีวิตแล้วนะคะ
สมรักเนี่ยปรีเข้าไปตะโกนโหกเวกโวยวายด้วยความเสียใจ
ล้มทั้งยืนเลยค่ะและสมรักเล่าแบบนี้บอกว่า
เมื่อคืนเนี่ยผมนัดสังสรรค์กันอยู่ในแถวหอพัก
แถวนิคมอุตสาหกรรมโรจนานั่นแหละขากลับ
คือดื่มกันหนักมากราชันเองเนี่ยคนตายก็อาสาบอกเอางี้
เดี๋ยวขับกันไปเดี๋ยวไปส่งก็มีเพื่อนอีกคนนึงมาด้วยนะคะ
คือนายวิรพงศ์เสนาพรมค่ะจะไปส่งที่อำเภอนครหลวง
ระหว่างทางความที่ฝนมันตกลงมาตลอดทางเลย
ถนนก็ลื่นค่ะรถก็เลยเสียหลักแล้วหมุน
เคว้งไปฟาดกับเสาไฟฟ้าถลายตกคูน้ำข้างทางอีกทีหนึ่ง
ตอนเกิดเหตุพยายามโบกรถและขอความช่วยเหลือค่ะ
ไม่มีใครจอดก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานปั๊มที่เป็นสาวคนนั้นนั่นแหละค่ะ
ฟังเสียงค่ะ ผมคิดว่าน่าจะออกมาจากรถทุกคนครับ ผม แล้วเราเรากระเด็นออกมาไหม
ผมเรียกรถ เรียกรถไม่มีใครจอดเลยพี่ เรียกมอไซค์คนนึง
เขาจอด แล้วเขาก็
ให้ผมมาฝั่งนี้เพื่อที่จะช่วยเรียกรถอีก
คันหนึ่ง แล้วตอนนี้เขาก็ไปเลย แล้วผมว่าเห็นปั๊มผมก็เลยรีบวิ่งไปที่
ปั๊มครับพี่ ครับผม ครับอ๋อ วิ่งไปขอความช่วยเหลือที่ มาโบกรถแล้วไม่มีใครจอดใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น

คือเขาบอกว่าเรียกใครก็ไม่มีใครจอดช่วยเลยนะครับ
ก็เลยวิ่งเข้าไปที่ปั๊มแล้วเด็กปั๊มผู้หญิงก็มาช่วย
ที่บอกว่าเป็นพนักงานปั๊มนะคะชื่อนางสาวหวาค่ะ
เขาบอกว่าผู้บาดเจ็บวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
รู้แล้วแหละว่าตอนนั้นมีอุบัติเหตุ
และเห็นผู้ชายคนนั้นบอกว่าเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์
จุดเกิดเหตุลุยน้ำลงไปช่วยเลยค่ะ
บอกว่าเธอไม่กล้าไปพลิกตัวเขา

สุดท้ายพบเป็นสมจริง

พี่คนที่เมาอะเขาว่าพยายามที่จะหาอีกคนนึง
แต่หาไม่เจอหนูก็เลยลุยน้ำลงไปช่วยหา
แล้วมันยังไงก็ไม่เจอหาใต้กระบะก็ไม่เจอ
จนหนูเห็นโพงย่าเหมือนว่ามีคนเดินไป
หนูก็เลยลองเดินไปดูแล้วพี่กู้ภัยก็มาพอดีก็เห็นศพตกใจค่ะหนูทำอะไรไม่ถูกแล้วหนูก็ไม่กล้าจับตัวพี่เขาด้วย เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าพี่เขาอะจะ ชีวิตอยู่ไหมถ้าจับไปแล้วเผื่อหนูไปทำแบบถ้าพี่เขา